Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
สองวันที่ผ่านมาสองแม่บ้านก็ได้พูดคุยล้วงลึกถึงตัวตนจิ๊บวสุ

วันนี้ถึงคราวที่จิ๊บวสุจะต้องเจอกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
เขาจะรับมือกับสองแม่บ้านได้อย่างไร

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันในวันนี้ค่ะ

วันนี้พี่จิ๊บยังอยู่กับเรานะคะยาวเลย

ไม่ให้ทำอะไรเพราะว่าวันนี้เราจะมาล้วงลึก
ล้วงลึกในระดับเราเนี่ยมันต้องแบบลงลึกถึงระดับความแซ่บ
ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะรู้จักกับผู้ชายในฝันของเรากับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
ที่อาจจะทำให้ผู้ชายในฝันของเราต้องหนักใจ
โอ๊ย แต่แต่ คุณพี่ ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณพี่จะต้องแบบว่าปล่อยให้มันแบบสูดหายใจเข้าจิ๊บเดี๋ยวพี่จิ๊บอย่ากลัวนะ ครับ

พี่เขากลัวตอนนี้แหละพี่เขากลัวตอนนี้แหละ ไม่มีอะไร เอาแบบ relax relax ไม่มีอะไร
ค่ะ เริ่มที่น้องไอซ์ก่อนเลยนะคะ ครับ
ถ้าหากว่าแฟนของคุณเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
ดูดี ดู perfect สุดๆ

เพราะว่าเรื่องการแต่งกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญ

แต่แบบพี่จิ๊บไม่ถูกใจอะชุดนั้นอะ

นั้นวิธีของผมนี่ง่ายๆเลยครับ

หรือว่าเชิญไปร่วมงานไหน

คงต้องขออนุญาตนัดแนะก่อนเลย

เพราะว่าเอ่อส่วนใหญ่ถ้าเกิดเวลาเชิญไปงาน

จะขอให้มีความสนุกไปในทิศทางเดียวกันว่าโอเค

น้องไอซ์จะแต่งเงี้ยเอ่อเรียบหรูแล้วก็ดูดีและคลาสสิกมากเนี่ย

เกิน standard เลย ครับ เย้ จะบอกว่าพี่จิ๊บสแกนหัวจรดเท้าแล้วนะไม่ โดนสแกนเรียบร้อยแล้วนะ เออ ใช่ นั่นน่ะสิ

ถ้าวันนี้ตื่นมาตอนเช้า

ก็คง รีบหันไปบอกแฟนเลยบอกว่า

ถ้าเป็นเรา นะ อันดับแรกเลยนะ ดูกันเลย ใช่ละ ภาวะ ปกติ

พี่จิ๊บบอกว่าขอนอนก่อนฉันรับไม่ได้

อ๋ออยากกลับอยากกลับนางไม่ชอบนางไม่ชอบ ไม่ชอบไม่โอเค
ไม่โอเค ข้อต่อไปค่ะ ถ้าแฟนของคุณเป็นคนชอบโทรจิกอยู่เสมอ ครับ
ทำอะไรที่ไหนกับใครเมื่อไหร่อย่างไร
แล้วคุณไม่ชอบเลย คุณจะมีวิธีพูดอย่างไร อืม
อันนี้เนี่ยง่ายมากเลยครับ เพราะว่า ค่ะ

ปกติแล้วไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลยครับ

มีแต่ว่าถ้าโทรมา ความถี่น้อยเกินไปเนี่ย

คือชอบให้โทรจิกคือเอาเอางี้ดีกว่า
จิกของพี่จิ๊กเนี่ยนะคะประมาณที่ชอบเนี่ย

คือข้อแรกเลยเราเอ่อเราถ้าเป็นผมเนี่ย

เพราะว่าการที่เขาโทรมาเรื่อยๆเนี่ย
ยิ่งถี่ยิ่งบ่อยเนี่ยแสดงว่าเขาห่วงเรา

อะไรอะดูความเป็นไปของเราว่าโอเค

แต่ว่าก็จะคุยกันให้ชัดเจนแต่แรกก่อนว่า
ถ้าโทรมาแล้วอยู่ในช่วงทำงานนะฮะ

เช่นติดงานติดประชุมติดอะไรเป็น missed call เนี่ยนะครับ
ก็จะรีบโทรกลับในโอกาสแรก

แล้วที่ที่จะโทรมาก็เชิญโทรมาเลย

โอเคมาข้อต่อไปค่ะ
ถ้าหากว่าแฟนของคุณทำอาหารรอมื้อเย็น
เพื่อฉลองวันครบรอบที่คบกัน
แต่วันนั้นคุณดันลืมไปสนิทเลย
และกลับบ้านช้าจนแฟนโกรธหนักมาก

คือเอาอย่างแรกเลยโอกาสลืมนี่คงจะน้อยมากนะครับ
ก็เพราะว่า คงจะ อ่า เพราะโทรคุยกันตลอดไง เออ
เพราะได้คุยกันบอกว่าตอนนี้มีงานอยู่ แล้วนะ ค่ะ
อะไร จะกลับช้านะก็คงจะ ต้องบอกกันตลอด อ่า อ่า

ก็คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือบอกความจริง

ต่อให้ทานไปแล้วก็จะทานด้วยความอร่อยอร่อย

ขอโทษกูแล้วแบบไหนมีอะไรให้ทานบ้างมาอ้อนอย่างเงี้ยเนาะ หายโกรธแล้ว

ไม่ดี พูดความจริงค่ะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าแฟนของคุณทะเลาะกับเพื่อนของคุณ

แต่แฟนคุณโมโหมาก
และบอกให้คุณเลิกคบกับเพื่อนคนนี้ซะ

ทำเพื่อที่จะทำให้เขาผ่อนคลายลงเนี่ย
ก็อาจจะโอเคห่างจากเพื่อนคนนั้นไปสักระยะหนึ่ง

อยู่แล้วครับแล้วก็เวลาผ่านไปมัน คนมีวุฒิภาวะนะพี่

เวลาแบบนั้นมันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับการโทษ
สารสัมพันธไมตรี

ถ้าหากว่าแฟนของคุณเป็นคนขี้หวีน
ชอบใช้อารมณ์พอทะเลาะแล้ว
เธอดันบังเอิญไปทำรถของคุณพี่รถคลาสสิกอะ
ของสะสมสุดที่รักเนี่ย
Oh my god! จะทำอย่า งไร อ๋อไม่

นี้ แต่ว่าแต่ว่าถ้า

จิตใจแฟนถลอกไปนี่ เรื่องใหญ่
ไม่ได้ครับครับต้องต้องบอกกันทุกวันว่า

ทะเลาะกันอันนี้อันนี้ เรื่องจริงครับ พูดทุกวันว่า คุณ พระ โทรหาพี่เอหน่อยดิ ฮะ ไปเถอะ ช่วยช่วยตัดต่อวิดีโอเมื่อกี้ให้ด้วยนะ จะเอาลงไอจีไม่อยากให้ อยากให้โทรหาพี่เอเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าทำรถพี่เอถลอกโอ้โหโกรธเป็นแบบ โมโหมากอะไม่ แค่ยังไม่ทันทำรถถลอกเลยแค่ทำอาหารหดในรถดีกว่า เออแค่เอาหมูปิ้งไปกินในรถ ก็ โกรธละ ข้อต่อไปค่ะ อภิษเออแค่นั้นดี กว่า เออ ข้อต่อไปนะคะเรา จะไปแบบสครับ

เหนื่อยใจกับที่ทำงานมากๆไม่อยากทำงาน
อีกแล้ว คุณจะพูดเพื่อสร้างกำ
ก็ถ้าเอาเอาโดยแกน

ต้องทำให้เขารู้สึกดีขึ้นก่อน เช่น นะฮะ อืมอืม
เอาไม่อยากทำที่นี่แล้วเหนื่อยวุ่นวาย ไปอย่างที่คุณอยาก

หาวิธีไปอย่างนั้น เจ็ดคำถามวันนี้เนี่ย พี่จิ๊บพี่จิ๊บทำให้แบบ ภาพของพี่จิ๊บในหัวดูมันเปลี่ยนไป พี่จิ๊บดูหล่อขึ้น

วันนี้เราต้องคุยกับพี่จิ๊บยาวถูกไหม ใช่

ที่เราบอกไปเมื่อวานด้วยว่าพี่จิ๊บมีอะไรมาโชว์ พี่จิ๊บยังไม่มีอะไรโชว์เราเลยอะวันเนี้ย ใช่ พี่ต้องโชว์แบบเลิศๆเลยนะ ขอแบบว่า
จะโชว์อะไรดี ไม่รู้แหละ ช่วงหน้าต้องติดตาม ไม่รู้ไม่รู้ ให้พี่จิ๊บเตรียมตัว